เรื่องนี้นะครับนายพาทิตสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยถึงความคืบหน้าของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ
เดิมทีสมาคมกำหนดว่าจะจัดในเดือนกันยายนนี่แหละครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งว่าจะสามารถจัดได้หรือไม่
คือจริงถ้าไม่มีเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยน่าจะจัดได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ
แต่ตามไทม์ไลน์แล้วฟุตบอลไทยลีกรวมไปถึงโปรแกรมฟุตบอลคิงส์ครับเนี่ย
เขาวางไว้ว่าเอาล่ะในเมื่อเจอเรื่องของโรคโควิดสิบเก้า
น่าจะกลับมาพร้อมกันเลยในช่วงเดือนกันยายนนะครับ
แล้วเรื่องของการเชิญทีมอื่นมาแข่งขันเนี่ยตรงนี้ว่ายังไงดี
คุณพาทิศบอกว่าคงเป็นไปได้ยากนะครับ

จะสามารถยืนยันเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียสามนัดที่เหลือว่าจะแข่งขันในช่วงใด
เพราะงั้นต้องวางเรื่องของโปรแกรมให้ลงตัวก่อน
พอลงตัวเรื่องของโปรแกรมค่อยคิดต่อในเรื่องการที่จะ
เชิญชาติใดมาแข่งขันในรายการนี้นะครับ
ทางนี้ครับสมาคมเนี่ยได้มีการดำเนินการล่วงหน้านะ
ในการจัดการแข่งขันโดยรอมติจากทางภาครัฐของไทยนี่แหละ